นี่เลยฮะ แม่ผัวร้องถูกพ่อตาขืนใจ อืม
ซ้ำแกล้งตัดน้ำตัดไฟเป็นรักวุ่นๆของคนรุ่นใหญ่ ค่ะ
ยายบีกับตาสมครับอ้าวไม่ได้เป็นผัวเมียกันนะ
คนละบ้านกันนะยายบีกับตาสมเนี่ย แต่ทีเนี้ยสองบ้านเนี้ย
มันมีความต้องมาเชื่อมโยงกันบ่อยเลยมี การต่อน้ำต่อไฟมาใช้กัน ค่ะ
เพราะว่าบ้านของยายบีเนี่ยก็ไม่มีน้ำไม่มีไฟเลย ค่ะ
แต่ปรากฏวันหนึ่งครับยายบีไม่ทนยายบีไปฟ้องตำรวจเลย
บอกว่าโดนตาสมเนี่ยมาข่มขืน เออแต่ตาสมบอกเอ้า ฮะ
ก็ให้ตังค์ไปแล้วแล้วก็ดูแลอย่างดีเลย ให้ตังค์ค่าอะไรคะ
ให้ตังค์ที่มีอะไรกันด้วย เอ๊ะ แบบนี้มันเข้าข่ายซื้อบริการหรือเปล่าอ๋อเหรอดูแล
เดี๋ยวลองฟังดูคุณผู้ชมเอายายบีก่อนนะยายบีนามสมมุติแล้วกัน
อายุหกสิบสามปียายบีก็มีลูกชายคนนึงส่วนตาสมครับ
ตาสมนามสมมุติเหมือนกันนะทางซ้ายนี่เราทำแผนผังให้ดู
ตาสมอายุหกสิบเอ็ดปี ตาสมเนี่ยเป็นพ่อตาของลูกชายยายบี
เรื่องของเรื่องมันเฉาขึ้นมาก็เพราะว่ายายบีไปแจ้งความกับตำรวจว่า
ตำรวจ ยายเนี่ยโดนตาสมพ่อตาของลูกชายไปล่วงละเมิดทางเพศ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ครับไกล่เกลี่ยไปแล้วนะให้ตาสมเนี่ยชดใช้ค่าเสียหายจ่ายเงิน
ห้าพัน บาทเป็นค่า ทำขวัญกับยายบีเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว แต่เรื่องไม่จบครับ ค่ะ
เพราะว่าฝั่งบ้านตาสมเนี่ย ไปตัดน้ำตัดไฟบ้านยายบี
บ้านยายบีก็เลยเดือดร้อน ทำยังไงไม่มีไฟไม่มีน้ำใช้
ก่อฟืนหุงข้าวด้วย น้ำก็ไม่มีใช้ด้วยแล้วบ้านยายบีเนี่ยนะ
คุณผู้ชมอยู่ที่อำเภออำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
บ้านนี้ยายบีเขาก็อยู่กับลูกชายเพียงแค่สองคนนั่นแหละ อ่า
แล้วบ้านยายบีห่างจากบ้านตาสมแค่สามร้อยเมตร ยายบีเล่าย้อนให้ฟังเหตุการณ์
มันเกิดขึ้นยี่สิบหกสิงหาคม ตอนนั้นลูกชายยายไม่อยู่บ้าน
จู่อันนี้ยายบีเล่านะตาสมเนี่ยย่องเข้ามาในบ้าน
แล้วบังคับขืนใจยายบี ยายบีบอกโอ้ยยายต่อสู้ขัดขืนแล้ว
แต่สู้แรงตาสมแกไม่ไหวก็เลยปล่อยเลยตามเลยก็แล้วกัน
แต่วันนั้นน่ะยายบีโก๊งไปหน่อยนึงนะ
ดื่มเหล้าไปกั๊กหนึ่งด้วยก็เลยมึนๆ หลังเสร็จกิจครับ ครับ
ตาสมบอกกับยายบีว่า เอายายเดี๋ยวให้ตังค์ไว้ห้าร้อยบาทนะ
แต่เอาจริงไม่ใช่ห้าร้อยบาทครับตาสมวางเงินไว้แค่ร้อยบาท
ไม่เหมือนที่พูดกันไว้นี่หว่า อืม
มันต่างกันเยอะเลยนะยายบีบอกแบบนั้นยายบีไม่พอใจ
ขาดไปตั้งสี่ร้อย ขาดไปตั้งสี่ร้อยเลยไปแจ้งความว่า
ตำรวจยายถูกตาสมล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยแล้วก็ยืนยันกับเจ้าหน้าที่ว่า
ถูกขืนใจนะไม่ได้สมยอมแต่อย่างใดอันนี้ยายบีเป็นคนเล่า
แต่ฟังแล้วก็ต้องฟังตาสมด้วยไหมล่ะ ตาสมครับที่ถูกกล่าวอ้างว่า
ล่วงละเมิดทางเพศยายบีเนี่ยเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าวันที่เกิดเรื่อง
แค่วันที่นะคุณผู้ชมแค่วันที่ ยายบีก็มั่วแล้วยายบีจำผิดวัน
จริงเนี่ยตาสมไปหายายบีตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคมไม่ใช่ยี่สิบหกสิงหา
แบบที่ยายบีเล่า แล้วก็ไม่ได้ขืนใจด้วยมันเป็นการสมยอมจากทั้งสองฝ่าย
แล้วไม่ได้ไปหาครั้งเดียวนะตาสมบอกโอ้ยหลับนอนกับยายบีมาตั้งสี่ห้าครั้งแล้ว
แล้วลูกชายยายบีก็รู้เรื่องด้วย เวลาไปหาแต่ละครั้งเนี่ย
ตาสมก็ให้ตังค์ยายบีตลอดเลยให้ทั้งยายบีให้ทั้งลูกยายบีเลย
เอาล่ะสิคุณผู้ชมฮะ ยายบีกับตาสมเล่าไม่ตรงกัน
แล้วเรื่องตัดน้ำตัดไฟนี่มันยังไงเนี่ยคุณตาว่ายังไง
ตาสมบอกเรื่องตัดน้ำตัดไฟเนี่ยตาตัดจริงตาตัดเองนี่แหละ
ที่ไปตัดไฟก็เพราะว่า หลังไปขึ้นโรงพักแจ้งความกันจบไปแล้ว

จ่ายเงินค่าเสียหายเยียวยาไปแล้วนี่ยายบียังเอาเรื่องนี้ไปออกข่าวอีก
ตาสมอับอายตาสมเสื่อมเสียชื่อเสียงก็มาทำกันแบบนี้ให้ทำยังไงได้
ก็ตัดน้ำตัดไฟมันซะเลยแล้วกันเป็นการแก้เผ็ดไปฟังตาสมหน่อยฮะ
ผมอะแต่แฟนผมไม่รู้แล้ว นะ ได้เสียงมานานแล้ว ค่ะ อื
เล่นกันเนี่ย บางทีผมซื้อเหล้ามาขวดเดียวก็นอนด้วยกัน
ค่ะ อืม ซึ่งคุณยายก็รับรู้ บางทีกินเหล้าด้วยกันก็นอนด้วยกัน เห็นไหมล่ะ
อ่ารู้ลูกเขยมันก็รู้เขาไม่มีตังค์ในช่วงนี้
หอยเหยหาไม่ได้เขาเห็นลูกชายผมเกี่ยวข้าว
เขาจะเล่นงานเอาตังค์ไงใช่ไหมล่ะแต่เขาไม่คิดผล
ผลเสียของเขาเอง น้ำก็ไม่มีใช้ไฟก็ไม่ใช้ ค่ะ
ผมก็ต้องตัดหมดดิทำกับผมเงี้ยผมก็อายเขาอะ
ฟังจากตาสมเนี่ยนะคุณผู้ชมก็แสดงว่าทั้งคู่แอบคบกัน
ถ้าฟังจากตาสมนะ บ้านยายบีเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
ต่อพ่วงทั้งน้ำทั้งไฟจากบ้านตาสมมาใช้ฉะนั้น
ตาสมก็แก้เผ็ดด้วยการตัดน้ำตัดไฟเลย
สมบอกที่ผ่านมาลูกสาวตาเองก็ช่วยเหลือครอบครัวลูกเขยมาตลอดนะ
แม้ว่าลูกสาวตาเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วแต่ครอบครัวฝั่งตาสมก็ยังดูแลครอบครัวลูกเขยอยู่ตลอด
แต่พอยายบีมาทำกันแบบนี้ตาสมบอกว่าต่อให้มาขอร้องกัน
หลังจากนี้ไม่แล้วนะไม่ต้องช่วยเหลืออะไรกันละ
เออตาสมเนี่ยมีเมียนะคุณผู้ชม ถามว่าเมียตาสมรู้เรื่องไหมเนี่ย
ที่แอบคบกับยายบีเนี่ยแอบมีอะไรกับยายบี ตาสมบอกโอ้โห
ก่อนอันนี้ก็ไม่รู้หรอกแต่ตอนนี้รู้แล้วล่ะเพราะว่าก็พากันมาขึ้นโรงพักนี่แหละ
เป็นข่าวเลยทีนี้เมียตารู้เลยแต่ไปถามเมียตาสม เมียว่ายังไง
ปรากฏเมียตาสมบอกไม่ได้สนใจไม่ได้โกรธตาสมเลยนะ
ที่ผ่านมาเธอเองไม่ได้มีอะไรกับตาสมมานานแล้ว ค่ะ
แล้วก็รู้ด้วยว่ายายบีเนี่ยมีอะไรกับตาสมผัวตัวเองเพราะอะไร
เพราะยายบีมายอมรับกับเธอเองเลย ยายบียอมรับกับเมียตาสมเองเลยว่า อ๋อเหรอ
ไปมีอะไรกับตาสมมา เออก็ในเมื่อกล้ายอมรับกันขนาดนี้แล้ว ค่ะ
เมียของตาสมเนี่ยก็ ให้เป็นปัญหาของทั้งคู่ไปก็แล้วกัน
ก็ช่างกันไม่เป็นไรฮะ หลังจากนี้ไม่รู้จะยังไงนะ
อีลุงตุงนังเนาะ สุดๆนะ